คือจังหวัดฉะเชิงเซาตอนนี้มีโจรออกมาอารวาส
คือโจรเนี่ยจะมาในรูปแบบหลากหลายแบบใช่ไหมเวลาเรานำเสนอข่าวกันไป
แต่นี่ค่ะมาในคราบของลูกค้าอีกแล้ว
ทำทีเข้ามาในร้านเหมือนจะมาซื้อของ
พอเจ้าของร้านเผลอเท่านั้นแหละก็ขโมยของไป
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมนะคะภาพนี้ค่ะเนี่ยจับภาพ
ขณะที่มีผู้หญิงเนี่ยเสื้อขาวคนนี้
ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรอายุคาดว่าน่าจะสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เสื้อสีขาวนะคะเดินเข้ามาในร้านแล้วทำทีมาเลือกซื้อของเห็นไหม
ดูนั่นดูนี่ไปใจเย็นไปพอสบโอกาสลงมือหยิบสินค้าชิ้นเล็กอะ
ใส่กระเป๋าผ้ากันเปื้อนหลายชิ้นเลยสังเกตดูนะคะ
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งมีลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาเลือกซื้อของพอดี
เดินเข้ามาป๊าบซึ่งผู้หญิงคนเสื้อสีขาวเนี่ยก็ทำท่าทางปกติเหมือนเดิม
เหมือนไม่ได้ขโมยเหมือนเลือกของเหมือนเดินดูของ
แต่พอเริ่มเห็นว่าเจ้าของร้านเริ่มสังเกตก็รีบเดินไปบริเวณอื่นแทน
หยิบของไปหยิบของมาไปจุดอื่นแทน
พอเห็นว่ามีคนสังเกตแล้วพยายามหาจุดที่กล้องวงจรปิดมองไม่เห็น
แล้วก็ยังแอบขโมยสินค้าต่อจนได้สินค้าไปเป็นจำนวนมากจนตัวเองพอใจ
พอได้ของไปพอใจแล้วรีบเดินออกจากร้านไปทันที
ไม่ได้มีการไปซื้ออะไรเล็กน้อยเลยนะ
ไม่มีเลยคือขโมยอย่างเดียวแล้วออกจากร้านไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของ ยี่สิบ บาท ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทค่ะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งขีดหนึ่งสองหนึ่ง หมู่บ้านบูรพาซิตี้ หมู่ สิบสี่ ตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
คนนี้ค่ะคุณเตือนใจยอดยอดใจเย็นเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงเสื้อสีขาวในกล้องวงจรปิด

แต่ละครั้งก็จะเดินเลือกซื้ออยู่ประมาณสิบนาที
มันเดินวนไปวนมาแต่ก็จ่ายเงินแค่ของชิ้นเดียวในราคายี่สิบบาท

ซึ่งระยะหลังมาเนี่ยคุณเตือนใจก็เอกใจว่า
เอ๊ะทำไมในร้านเหมือนของเนี่ยหายไปบ่อยจังเลย
ก็เลยเริ่มจับตาดูลูกค้าทุกคนนะคะที่เข้ามาในร้าน
คอยดูซิว่าใครมีพฤติกรรมแปลกไหม
ก็คือดูผ่านกล้องวงจรปิดทางร้านเขาจะมีกล้องติดไว้
แต่เขาบอกว่าเห็นที่มีพิรุธที่สุดเนี่ยก็คือเนี่ยผู้หญิงเสื้อขาวคนนี้ค่ะที่ก็เข้ามาซื้อของในร้านบ่อยนะ แล้วก็เป็นจังหวะที่กล้องสามารถจับภาพไว้ได้พอดีเลยขณะที่เธอกำลังลงมือขโมยของ เนี่ยหยิบของมาแล้วก็ยัดใส่ไปที่กระเป๋าผ้ากันเปื้อน ก็เลยอยากจะฝากเตือนอืมอืม อืมร้านขายของ
ให้ระวังผู้หญิงคนนี้เอาไว้นะคะ

เบื้องต้นนะคะตอนนี้คุณเตือนใจยังไม่ได้ไปแจ้งความ
เพราะว่าอยากจับได้แบบคาหนังคาเขาก่อน

ถ้ารู้ตัวนะถ้ารู้ตัวดูข่าวเห็นตัวเองอยู่ในข่าวแบบนี้
หยุดการกระทำนะคุณเตือนใจบอกนะ
เราต้องใช้สมองสองมือสองขาที่มีเท่ากัน

ไม่ใช่มาขโมยของของคนอื่นแบบนี้มันไม่ดี
คนอื่นเขาก็ทำมาหากินเขาก็ต้องการเงินเหมือนกัน
เป็นไปได้ถ้าเห็นข่าวนี้แล้วเราก็
เอามาคืนซะกลับตัวกลับใจซะจะได้จบ